กันที่เรื่องราวความรักของคู่รักไซบิ๊กจากเวทีบ้านดาวกันบ้างนะคะ
สำหรับหนุ่มโดมจารุวัฒน์และก็สาวพรีนค่ะรุ่นน้องจากเวทีประกวดร้องเพลงเดียวกันนะคะ
ล่าสุดเนี่ยฝ่ายชายอย่างหนุ่มโดมเขาออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจฝ่ายหญิงอยู่
แต่ว่างานนี้เนี่ยฝ่ายหญิงจะตอบตรงกันหรือเปล่าไปฟังกันดูค่ะ
มีลุ้นเป็นแฟนกันอีกคู่หนึ่งแล้วล่ะค่ะสำหรับหนุ่มสาวสายร้องจากเวทีบ้านดาวนะคะ
โดมจารุวัฒน์เดอะสตาร์คนที่แปดของเมืองไทย
และพรีนระวิสรารัฐผู้เข้าประกวดจากเวทีเดียวกันปีล่าสุดค่ะ
ที่กระแสรักของทั้งคู่เนี่ยถูกพูดถึงขึ้นเมื่อเพื่อนแก๊งเดอะสตาร์แซวกันบนเวทีคอนเสิร์ตประกาศผลที่ผ่านมาว่า
ทั้งคู่นั้นควงกันไปดูหนังและศึกษาดูใจกันอยู่
และหลังจากนั้นค่ะหนุ่มโดมจารุวัฒน์ก็ได้ออกมาเผยว่าตัวเองเนี่ยกำลังคุยกับฝ่ายหญิงอยู่จริง
ล่าสุดสาวพรีนก็ออกมาบอกเช่นเดียวกันนะคะว่าเธอนั้นกำลังเปิดใจศึกษานักร้องร่างใหญ่
แต่ว่ายังคงเป็นเพียงสถานะรุ่นพี่ที่สนิทกันเท่านั้น โดยให้เหตุผลว่ามีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันค่ะ
ก็น่าจะเริ่มจากคือจริงพี่พิงกับพี่นมรู้จักกันอยู่แล้วก่อนเข้าบ้าน
แต่เป็นการรู้จักกันผิวเผินแบบมีเพื่อนรู้จักกันผ่านเพื่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เพิ่งมารู้จักกันจริง เพิ่งมารู้จักกันจริงตอนเข้าบ้าน
พอเริ่มทำงานด้วยกันเราก็จะได้เห็นพี่เขาในอีกมุมนึง
เราได้เห็นพี่เขาในฐานะพี่โดมจริงๆแล้วก็พี่เขาก็เป็นคนน่ารัก
ก็เป็นการคุยกันเรื่อยๆมากกว่าค่ะก็
พอเหมือนแบบพอได้รู้จักกันได้เริ่มปรึกษาแล้วก็คุย
มันก็เห็นว่าแบบเออไลฟ์สไตล์เราใกล้เคียงกัน

ก็มันก็มันก็เป็น friendship ที่ดีค่ะเป็นมิตรภาพที่ดี